เป็นโรงงานยางพารา
ไหม้ ตั้งแต่เช้าเมื่อ วาน โอ้โฮ

อย่างที่ผมบอกฮะดับยากและควันดำปี

ไฟลุกไหม้แล้วควันดำพวยพุ่งเลยนะฮะ

เหตุการณ์ไฟไหม้โรงงานรมยางพารานี้นะครับ
เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่เก้าโมงเช้า
ขอไปฮะตั้งแต่เมื่อวานนี้ตอนเก้าโมงเช้า
เจ้าหน้าที่ระดมรถดับเพลิงของอบตในพื้นที่กว่าสิบห้าคันครับ
ช่วยกันดับไฟโอ้โหมันไหม้เยอะจริงดูสิฮะ
คือที่นี่คือโรงงานวงศิลปรับเบอร์ประเทศไทย
ในตะบนสำนักทองอำเภอเมืองระยอง
ซึ่งเป็นโรงรมยางพาราครับ

แล้วก็เป็นโกดังที่มีหลายคู่หาหลายคู่หาต่อต่อกัน
ไฟกำลังไหม้เลยฮะกองยางพาราที่อยู่ในอาคาร
คือในส่วนที่ยังไม่ไหม้พนักงานทำไงอะ
ต้องใช้รถโฟล์คลิฟต์นะครับ
มาเร่งขนแผ่นยางบางส่วนออก
มากองไว้หน้าโรงงานด้วยความโกลหน
ไฟก็ต้องดับของก็ต้องขนนี่นี่นะฮะ

เร่งระดมฉีดน้ำสกัดไฟแต่เนื่องจากที่เกิดเหตุมีแผ่นยางพาราอบแห้งจำนวนมาก
มันโอ้โหมันเป็นเชื้อไฟอย่างดีมันไหม้ได้เรื่อยไหม้ได้เรื่อยนะครับ
ทำให้การดับไฟเป็นไปด้วยความยากลำบากก็ประสานขอรถดับเพลิง
เอาแบบโฟมแล้วตรงนี้ต้องแบบโฟมเอาแบบโฟมมาปฏิบัติหน้าที่ด้วย
ผ่านไปสามชั่วโมงก่อนสามชั่วโมงก่อนนะ สามารถคุมไฟเอาไว้ได้ในวงจำกัด
คำว่าในวงจำกัดแสดงว่ายังดับไม่หมดนะครับ
พอมาโดนไฟเรียบร้อยมันก็อ่อนระทวยพังลงมาแบบนี้
เจ้าหน้าที่ระดมฉีดน้ำกันอยู่อีกหลายชั่วโมง
กระทั่งดับไฟได้สนิทตอนหกโมงเย็น

เบื้องต้นสาเหตุน่าจะเกิดจากไอ้เตาเผา

มันอาจจะตกลงไปกระเด็นไปถูกยางแผ่นไง

ไม่นานไม่ทนเหลือเกินละยางเนี่ยยางทุกชนิด
นะฮะ ค่ะ โอ้ โอ้โหความเสียหายเยอะเลย
ปกติเรื่องของไฟไหม้นี่สองชั่วโมงก็เต็มที่แล้วนะ
ใช้เวลาในการดับเพลิงนี่เก้าชั่วโมง
โอ้โหดับมาราทอนกันเลยนะคะ